ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกครับ
ทีมชาติไทยลงแข่งขันเตรียมจะแข่งขันในนัดที่สองนะครับ
จะเจอกับเจ้าภาพมองโกเลียไปดูความพร้อมหน่อยครับ
จากที่เกมแรกนั้นเอาชนะสิงคโปร์มาได้นะครับสามประตูต่อหนึ่ง
ในการแข่งขันฟุตบอลในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี
แชมป์เอเชียรอบคันเลือกของกลุ่มไอ
ซึ่งก็เตรียมเดินทางถึงนัดที่สองแล้วแหละครับ
ทัพช้างศึกทีมชาติไทยในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี
ลงสนามเจอกับเจ้าภาพมองโกเลียในเวลา สิบห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็ยอมรับว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายที่จะเอาชนะมองโกเลีย
แม้ว่านัดที่ผ่านมาพวกเขาจะแพ้ญี่ปุ่นมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อเจ็ดก็ตามครับ
ขณะที่ไทยนั้นเก็บสามแต้มประเดิมด้วยการเอาชนะสิงคโปร์มาสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
เกมนี้หากทีมชาติไทยของเรานั้นเก็บชนะได้อีกนัดโอกาสเข้ารอบก็ถือว่าสดใสแล้วครับ
ก็คือต้องการเก็บใช้ชนะในทุกนัดนะครับ
และในนัดที่มองโกเลียพบกับญี่ปุ่นนั้นก็มองว่ามองโกเลียนั้นมีนักเตะที่ดีหลายคน
หากจะเอาชนะพวกเขาได้พวกเราต้องทำงานกันอย่างหนักเลยทีเดียวครับ
อย่างไรก็ตามสิ่งที่กังวลก็คือไทยนั้นไม่มีข้อมูลของนักเตะมองโกเลียเลย
จากมองโกเลียนั้นเพิ่งเข้าร่วมแข่งขันเป็นครั้งแรก
และการพบกับญี่ปุ่นในนัดเปิดสนามก็แทบจะวัดอะไรไม่ได้นะครับ
และทีมที่เล่นกับญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะเล่นแบบระมัดระวังตัว
ก็คือต้องตั้งรับไว้ก่อนนั่นทำให้ไทยนั้นไม่เห็นรูปแบบการเล่นที่แท้จริงของมองโกเลีย
แล้วก็พวกเขาก็มีผู้เล่นในแดนกลางที่น่าสนใจด้วย
ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีกลุ่มไอ
วันพรุ่งนี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับในเวลา สิบห้า นาฬิกาตามเวลาของไทยนะครับ